วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ

ดำเนินรายการร่วมกับคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราจับตาสถานการณ์เรื่องของน้ำท่วมในหลายพื้นที่นะ

คือฝนตกหนักมาหลายวันจากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมูนะครับ
ตอนนี้เรามีผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมหนัก
กำลังระดมความช่วยเหลือไปกันอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะคุณวิมลวันนี่อยู่ที่ชัยภูมิ

คุณสิริวัณรักษัตริย์นี่อยู่ที่สุโขทัย
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมีการรายงานสถานการณ์ล่าสุดในแต่ละพื้นที่เข้ามานะคะ
เพราะว่าแต่ละพื้นที่ที่ทีมข่าวของเราลงไปเนี่ย
มันเป็นพื้นที่ที่หนักมากจริงเรานำเสนอข่าวมาตั้งแต่เมื่อวาน

พื้นที่เริ่มคลี่คลายนิดหน่อยแต่ภาพรวมยังหนักอยู่นะคะ
คือบางจุดเนี่ยชาวบ้านบอกปีห้าสี่เนี่ยว่าหนักแล้วตอนนี้หนักกว่าตอนนั้นอีก

อยู่บนหลังคาก็มีอยู่บนต้นไม้ก็มีนะฮะ
เดี๋ยวจะไปติดตามสถานการณ์ตรงนั้นกันนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ดูภาพรวมก่อนนะฮะ
สถานการณ์น้ำท่วมณขณะนี้เนี่ยจากฝนตกหนักเนี่ย
ก็เกิดจากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่ที่เข้ามาในไทยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือตอนนี้เตี้ยนหมู่เนี่ยออกไปแล้วอ่อนกำลังลงเป็น

นี่นะฮะตอนนี้นะครับทิ้งร่องรอยความเสียหายเอาไว้เยอะนะครับ
ฝนตกหนักน้ำท่วมนะครับ

สรุปแล้วตอนนี้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบอยู่ทั้งหมด
ตามหน้าจอเลยครับยี่สิบสี่จังหวัด

มีแม่ห้องศรเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากสุโขทัยพิศนุโลก
แล้วก็กำแพงเพชรพิจิตรและเพชรชบูรณ์ด้วย
ภาคกลางนี่ก็โดนนะครับภาคกลางมีอยู่เจ็ดจังหวัดที่มีผลกระทบตอนนี้นะครับ

นครสวรรค์ชัยนาฏสิงห์บุรีอุทัยธานีลบบุรี
พระนครศรีอยุธยาและปราจีนบุรี
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเจ็ดจังหวัดที่เจออิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่เข้าไป
ฝนตกหนักกันมาตลอดทั้งคืนทั้งวันตอนนี้น้ำท่วมนะฮะอำนาจเจริญชัยภูมินครราชศรีมา
บุรีรำสุรินศรีสะเกดและอุบลราชธานี
คือตอนนี้ยี่สิบสี่จังหวัดทั้งเหนือทั้งอีสานทั้งกลางเนี่ย
รายงานณขณะนี้มีประชาชนที่ได้รับผลกระทบที่เดือดร้อน
รวมแล้วเนี่ยหลายหมื่นครอบครัวหลายหมื่นครัวเรือนนะฮะ

คุณผู้ชมที่อยู่ในจังหวัดต่างนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมพอจะติดตามข่าวกับเรา ร่วมพูดคุยกับเราได้ครับ
ส่งข้อความมาได้ส่งข้อความมาบอกได้นะคะ
ส่งข้อความมาบอกได้ว่าสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้าง
โดยเฉพาะถ้าใครต้องการความช่วยเหลือ
แล้วพอจะส่งข้อความมาทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
ส่งข้อความมาได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะค่อยไล่เรียงในแต่ละจังหวัดนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่ทั้งชัยภูมิลบบุรีสุโขทัย
ไปดูที่ชัยภูมิกันก่อนเดี๋ยวเราเล่าภาพรวม
แล้วไปดูการรายงานสดแล้วก็จะได้คุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดด้วย
ภาพรวมของชัยภูมิตอนนี้หนักค่ะ
เมื่อคืนนี้ช่วงดึกประมาณสักสี่ทุ่มโอ้โหน้ำหลาก
เข้าในพื้นที่เศรษฐกิจโดยเฉพาะที่อำเภอบำเน็ตนรงค์
หนักเลยนะคะคุณผู้ชมดูรถนะคะนี่คือรถของเจ้าหน้าที่
ขนาดรถใหญ่รถสูงท่วมล้อนะคะ
แล้วจุดตรงนี้หลายพื้นที่เป็นลักษณะพื้นที่รุ่ม
คุณผู้ชมดูรถที่จอดนี่รถลักษณะโฟลวิวนะ
คือบางจุดเนี่ยน้ำท่วมสูงสองเมตรนะคะ

น้ำป่าล้นเขื่อนลำคันฉูแล้วมันก็ไหลเข้าท่วม
ย่านเศรษฐกิจย่านการค้าบ้านเรือนประชาชน
อำเภอบำเน็ตนรงค์เนี่ยเกือบทั้งอำเภอ
ชาวบ้านบอกว่าน้ำป่ามาเร็วมาแรงและมากลางคืน
ตั้งตัวกันไม่ทันไม่ได้เก็บข้าวของ
ทรัพย์สินจมน้ำเสียหายไปเยอะมากค่ะ
อีกจุดที่วิกฤตนะคะก็คือโรงพยาบาลบำเหน็จนรงค์คือน้ำเข้าท่วมตัวอาคารของโรงพยาบาล
ต้องอบพยพผู้ป่วยหนีขึ้นชั้นสองค่ะ
ตัดไฟชั่วคราวด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าน้ำท่วมก็ต้องตัดไฟชั่วคราวดูภาพนะคะ

น้ำท่วมสูงก็มีพยาบาลนะคะอัดคลิป ขอความช่วยเหลือมาทั้งเรื่องของการย้ายคนไข้
แล้วก็มีแมวติดอยู่ในโรงพยาบาลด้วยอยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะ
ที่นี่มีแมวอยู่สามตัวมีคนไข้หนึ่งคนนะคะ
ถ้ามีอะไรก็เข้ามาช่วยแมวสามตัวกับคนหนึ่งคนนี้ด้วยนะคะ
นี่ค่ะคือตอนแรกค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าไปถึงทางโรงพยาบาลได้
เพราะว่าน้ำไหลแรงและน้ำท่วมสูงมากแล้วน้ำมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพิ่มขึ้นเร็ว
พอตกดึกนะคะเจ้าหน้าที่เข้าถึงก็เลยรีบไปช่วยอพยพผู้ป่วยให้ไปอยู่ที่ชั้นสองของโรงพยาบาล
จนปลอดภัยทุกคนแล้วนะคะความเสียหายเบื้องต้นก็คืออุปกรณ์เครื่องมือแพทย์จมน้ำแล้วไปกับกระแสน้ำและดูรถ เกือบถึงหลังคาแบบนี้ค่ะ
รถ พยาบาล รถ บุคลากรทางการแพทย์ รถญาติผู้ป่วยที่จอดอยู่ในโรงพยาบาลเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นอย่างที่เห็นค่ะ บางคันเกือบถึงหลังคา บางคันคือมิดเลย ได้รับความเสียหายทุกคัน ต้องใช้คำนี้นะคะ รถทุกคันที่จอดอยู่ที่โรงพยาบาลบำเหน็จนรงโอ้โหนี่คันนี้มิดเลย ฮะ ค์ส่วนคลิปนี้นะคะ ในตำบลบ้านกอกอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ แล้วก็โพสต์ในแอปพลิ
เหมือนการดูน้ำค่ะดูสีของน้ำนะคะและดูความเร็วความแรงของน้ำนะคะ มาเร็วจริงน้ำป่าแล้วก็เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน คือเด็กๆเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคือด้วยความเดียงสาของเด็กอะค่ะสนุก ไปเล่นน้ำเห็นน้ำท่วมแล้วดีใจมาเล่นน้ำแต่ผู้ใหญ่ต้องห้ามต้องเตือน กครับลัวว่าจะได้รับอันตรายคือเล่นไม่ได้นะคะ มันมาเร็วมาแรงแล้วบทจะแบบมันน้ำสูงขึ้นเนี่ยมันสูงเร็วมากนะคะต้องเตือนกันเนี่ยเด็กๆก็ไม่รู้อะอืม
ส่วนตัวเมืองชัยภูมิก็หนักค่ะ ดูภาพมุมสูงอะนะคะในตัวเมืองชัยภูมินะคะ นี่ค่ะ คือน้ำเนี่ยเข้าท่วมภายในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิเต็มพื้นที่ ต้องใช้คำว่าเต็มพื้นที่จริงๆบางชุมชนในเขตเทศบาลน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรนะคะ รถยนต์นี้ไม่ได้เลยต้องใช้รถขนาดใหญ่อะค่ะรถหกล้อรถของเจ้าหน้าที่ทหารขนาดใหญ่ๆเข้าไปช่วยเหลือ ล่า ครับ

เชิญครับคุณวิมลวันครับ น่าจะเป็นข่าวดีเพราะว่าเราเห็นว่าระดับน้ำนั้น
ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ความแรงของน้ำ
ยังคงต้องน่าจับตาต่อไปค่ะคุณภาคภูมิและคุณเขมมาสอนค่ะ
เนื่องมาจากว่าวันนี้เราได้ไปพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่
เขาบอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้เป็นประวัติศาสตร์แล้วก็ทำให้เขาสิ้นเนื้อประดาตัวเลยทีเดียว
มีเพียงแค่เสื้อผ้าหนึ่งชุดเท่านั้นนะคะที่ติดตัวมาได้ในขณะที่หนีออก
หนีตายจากน้ำท่วมออกมานี่แหละค่ะขณะเดียวกันวันนี้ก็ต้องจับตาสถานการณ์ของน้ำในพื้นที่ของบำเหน็จนรงค์ต่อไป
ท่านผู้ว่าคุยกับดิฉันวันนี้บอกว่าต้องรอดูว่าฝนจะตกลงมาเพิ่มเติมไหม
ต้องรอดูว่าน้ำจะล้นสปินเวย์แล้วก็เข้ามาในพื้นที่หรือไม่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเกาะติดมาตลอดทั้งวันค่ะ
นี่ก็เป็นสถานการณ์ในส่วนของอ่าน้ำท่วมนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดชายภูมิต้องบอกว่าหลายจุดนั้นยังคงวิกฤตนะคะ
หลังจากที่มวลน้ำมหาศาลทะลักเข้าท่วมพื้นที่วันนี้เป็นวันที่สองแล้ว
สร้างความเสียหายในสามอำเภอแต่ว่าหนักที่สุดก็คือที่อำเภอป้อมเด็ดนรงค์
แล้วก็อำเภอจตุรัสนะคะที่มีมวลน้ำไหลเข้าท่วม
สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินแล้วก็พื้นที่การเกษตรนะคะ
ส่วนที่หนักที่สุดอย่างที่คุณภาคภูมิและคุณเขมสอนกล่าวมาเมื่อสักครู่
ก็คือที่โรงพยาบาลบำเน็ตนรงค์ค่ะวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้เข้าไป
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพนะคะที่พาเราเข้าไปดูที่โรงพยาบาล
เพราะว่าเป็นจุดที่น่าเป็นห่วงจริงจริงวันนี้โรงพยาบาลบำเน็ตนรงค์ได้เคลื่อนย้าย
ผู้ป่วยทั่วไปแล้วก็ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าออกจากโรงพยาบาลได้ทั้งหมดแล้วนะคะ
ต้องถือว่าเป็นข่าวดีจริงจริงหลังจากที่น้ำเนี่ยทะลักเข้ามาท่วม
จุดที่เราเข้าไปสำรวจนะคะสูงกว่าสองเมตรเลยทีเดียว
ก็ทำให้เข้าของของโรงพยาบาลเสียหายทั้งหมดนะคะ
เราจะเห็นว่าห้องตรวจอะไรต่างเนี่ยลอยตามน้ำไปหมดเลยนะคะ
เสียหายหมดเลยรวมไปถึงวัคซีนโควิดสิบเก้าที่ทางโรงพยาบาลบอกว่า
จะรับมอบมาแล้วก็ฉีดให้ประชาชนไปหนึ่งรอบ
ที่สองที่กำลังจะฉีดอีกก็คือวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้แหละค่ะ
ก็ลอยหายไปกับน้ำเช่นเดียวกันค่ะขณะเดียวกันก็ยังมีภาพถ่ายของทางด้าน
ผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่ที่มีการหนีตายกันออกมานะคะ
เพราะว่าขณะนั้นเนี่ยน้ำเข้าทะลักแล้วก็มีลักษณะของการตัดไฟ
เพราะว่าเมื่อน้ำมาก็ต้องตัดไฟนะคะไม่งั้นจะเกิดความสูญเสียเกิดขึ้น
พยาบาลและชาวบ้านที่ประสบภัยหนีน้ำท่วมอยู่ในโรงพยาบาลบอกว่า
นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่น้ำท่วมหนักขนาดนี้
ภาพของตู้เย็นรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์เนี่ย
ลอยไปตามน้ำยังคงติดตาติดใจแล้วก็ยังคงอย่าบอกว่าโชคดีนะคะ
ทุกคนเนี่ยตอนนี้ออกมาจากโรงพยาบาลได้แล้วซึ่งพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคน
มีสติเป็นอย่างมากทำให้ไม่เกิดความกลาหลจนเหยียบกันตาย
เพราะว่าไฟฟ้าไม่มีแล้วก็น้ำท่วมถึงชั้นสองเลยทีเดียวค่ะ
ไปฟังเสียงของพยาบาลรวมไปถึงชาวบ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้มาจากอาคารไหนนะคะ
ตอนนี้กำลังลำเลียงคนไข้ออกมาล็อตสุดท้ายเป็นคนไข้โควิดค่ะ
ใช่เหลือเจ็ดคนสุดท้ายค่ะคือมีแจ้งจากโรงพยาบาลว่ามีให้มีน้ำทะลักเข้ามา
แล้วทีนี้ก็เลยแจ้งจากผู้อำนวยการแล้วพ่อบ้านให้ให้ขนย้ายของขึ้นที่สูง
แล้วก็บอกว่าแจ้งว่ามีเขื่อนแตกหรืออะไรเนี่ยแล้วก็กำแพงพัง
เห็นว่าสิ่งของอะไรต่างโดนกวาดไปหมดเลย
คือก่อนหน้านี้เคยมีปีก่อนที่คือท่วมแบบนี้แหละ
แต่ว่าท่วมแค่ครึ่งเข่า ก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ขนาดนี้
แต่อันนี้ปีนี้หนักมากเลยตั้งแต่อยู่ที่นี่ไม่เคยคิดว่าจะท่วมขนาด
เจอแบบนี้มาก่อน ที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยค่ะน้ำประมาณนี้ข้างในนี้สาหัสกว่านี้ไหม ใช่ค่ะ
ข้างในนี้ขึ้นไปตึกชั้นหนึ่งเลยตรงนั้นเลยค่ะค่ะ
ประมาณสองเมตรกว่าใช่สองเมตรกว่าต้องลำเลียงคนไข้จากตึก
ผู้ป่วยในหญิงขึ้นไปตึกผู้ป่วยในชายแล้วก็เครื่องมือแพทย์ทุกอย่างที่เป็นแบบ
เครื่องมือที่จำเป็นที่ต้องขนย้าย มาแบบกระทันหันเอาไม่ทันเลยค่ะ
หลายวันเลยไม่เคยไม่เคย ค่ะครั้งแรกเลยแต่ปีห้าสี่
ไม่ขึ้นถึงนี้ ปีนี้มีอุปกรณ์เครื่องมือของหมอไม่เหลือสักอย่าง เสียหมด
ท่วมเหมือนกัน อยู่นี่หัวทะเลนี่
ใกล้จ้ะ ท่วมไม่สูงมั้ง
สูงแต่เข้าบ้านอยู่เคียงหัวเข่า
ตอนนี้กำลังเคลียร์กันอยู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะถ้าไม่มีพยาบาลทีมนี้นะ
ทุกคนจะเขาเรียกอะไรขวัญเสีย
เขาทุกคนเลยว่าทุกคนน่ารักมาก
มีสติเตือนเราคอยคอยแบบแนะนำเราว่าจะต้องยังไงยังไงเตรียม
เอาถุงดำเนี่ยมาแจกพวกพี่เลยนะนี่ถุงดำเขาแจกให้เลยนะ

ของของของเก็บเก็บเก็บเก็บ นี่ขนาดเขาไม่เคยมีประสบการณ์น้ำท่วมมาก่อนเนาะ
นั่นน่ะสิเหมือนกับเขาถูกฝึกมาก่อนนะว่า

โอ้โหถ้าถ้าตอนนี้นะถ้าไปกอดทุกคนได้จะกอดให้หมดทุกคน

คือคือถ้าผู้นำน่ะไม่มีสติรับรองคนร้อยกว่าคนในนั้นน่ะเหยียบกันตาย

ก็เป็นเสียงของชาวบ้านที่ชื่นชมพยาบาลของโรงพยาบาลบำเน็ตนรงค
ที่รับวิกฤตนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งผู้ป่วยที่ถูกลำเลียงออกจากโรงพยาบาลตั้งแต่เวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา
แล้วก็คนสุดท้ายที่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ได้ถูกนำตัวส่งไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงทันทีนะคะ
เพื่อให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ
โดยเป็นผู้ป่วยทั่วไป ยี่สิบสาม คน
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารวมสิบเก้าคนค่ะส่วนชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน
ก็จะถูกนำไปอยู่ที่ศูนย์อพยพโรงเรียนบ้านเพชรวิทยาสรรค์
ซึ่งสาธารณสุขจังหวัดนะคะก็เร่งหาจัดหาสิ่งของที่จำเป็น
เช่นนมผงเสื้อผ้ารวมไปถึงแพมเพิร์ตผู้ใหญ่สำหรับคนชะลา
ด้วยเพราะว่าจุดนี้เนี่ยมีคนชะลาที่เข้าไปอยู่จำนวนมากนะคะ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางป๋องอุเทนสุดอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นชาวบ้านในตลาดคำปิงก็เล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงวินาทีที่น้ำเนี่ยทะลักเข้าบ้านทั้งน้ำตาเลยทีเดียวนะคะ
บอกว่าตอนนั้นน่ะมีเสียงดังเหมือนมีอะไรสักอย่างมากระทบกับบ้านแล้วหลานสาวก็ตะโกนเรียกว่าน้ำมาน้ำมา
แต่ว่าตอนนั้นคุณยายบอกว่าไม่ได้สนใจเพราะคิดว่าน้ำมาแล้วก็ไปคงไม่ท่วมหนัก
แต่พอผ่านไปเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นน้ำก็ท่วมที่ชั้นหนึ่งนะคะ
ต้องหนีตายกันออกมามีเพียงเสื้อผ้าที่สวมใส่เพียงแค่ชุดเดียว
ส่วนทรัพย์สินที่สร้างมาทั้งชีวิตก็น่าจะเสียหายทั้งหมดค่ะ
ไปฟังเสียงของคุณยายกันค่ะ
มาบึ๊บบึ๊บเลยเสียงมันดังซั่วซั่วมาเลยค่ะ เสียงอะไรเสียงอะไรว่างั้น หลานไปเรียกโอ้ยแม่ไม่ไปหรอกแม่จะนอน พอสักหน่อยมาบึ๊บบึ๊บเสียงรั่วเข้าบ้านละซั่วละซั่วเลยเอาอะไรไม่ได้สักอย่าง ไม่ได้สักอย่างเลยค่ะที่มันมาบึ้มบึ้มมาอย่างรุนแรงเลยแป๊บเดียวน่ะ
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในหลายอำเภอของจังหวัดชายภูมิตอนนี้หนักที่สุดก็คือที่อำเภอบำเหน็จนรงค์แล้วก็จตุรัสนี่แหละค่ะ
ทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าพื้นที่ต่อไปที่ต้องรับน้ำหนักก็คือที่อำเภอจตุรัสหลายหน่วยงานก็เลยกำลังระดมทุกสรรพกำลังเข้าไปช่วยเหลือหวังให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายลงไปบ้างนะคะเดี๋ยวกลับมาดูที่สถานการณ์ล่าสุดที่ บริเวณที่ดิฉันยืนอยู่ก็คือบริเวณทางเข้าโรงพยาบาลจะเห็นได้ว่าหากภาพ
เข้าพื้นที่ไปเมื่อช่วงบ่ายนะคะระดับน้ำอยู่ประมาณเกือบเกือบหนึ่งเมตรเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าตอนนี้อยู่เพียงแค่ระดับ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรแต่คุณผู้ชมคะกระแสของน้ำเนี่ยแรงมากเลยนะคะ ซึ่งชัดเจนว่าน้ำนี้กำลังจะไหลไปที่อำเภอจตุรัสนะคะแล้วก็กำลังจะสร้างความเสียหายในทุกพื้นที่ที่น้ำกำลังจะไหลบ่าเข้าไปนะคะและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากอำ
ขอบคุณครับคุณวิมลวันครับคือถ้าดูล่าสุดเนี่ยคุณวิมลวันบอกว่าน้ำเหลือสัก สามสิบสี่สิบ เซนติเมตรละนะจากจุดที่ไปเมื่อกลางวันเนี่ยโอ้โหประมาณเมตรหนึ่งอะนะฮะ นะคะ
เราได้เห็นสถานการณ์น้ำท่วมในภาพรวมของชัยภูมิแล้วนะคะได้เห็นภาพความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทีเนี้ยค่ะ
เรื่องของการให้ความช่วยเหลือ ในพื้นที่จังหวัดชายภูมิเนี่ยจะมีการช่วยเหลือประชาชนเพิ่มเติมกันยังไงบ้าง ครับ
เดี๋ยวเราไปคุยเพิ่มนะคะกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิท่านวิเชียรจันทรโนไทย
ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะท่านผู้ว่าคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีสวัสดีครับคุณเขมสอนคุณภาคภูมิครับผมวิเชียรครับ ครับ ค่ะ
ท่านผู้ว่าคะขอถามประเด็นที่ต่อเนื่องจากผู้สื่อข่าวของเราในพื้นที่เมื่อสักครู่นี้เลย
บอกว่าตอนนี้สองอำเภออำเภอบำเน็ตนรงค์แล้วก็จะต่อเนื่องที่อำเภอจตุรัส
อำเภอบำเน็ตนรงค์ในช่วงเวลานี้ล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
แล้วขออนุญาตท่านให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับทางโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ที่บอกว่าอบพยพผู้ป่วยอะไรออกไปหมดแล้วอะค่ะเชิญท่านผู้ว่าค่ะ ครับ
คือคือเมื่อเช้าเนี่ยครับมาน้ำเข้าที่บำเน็จนรงค์ที่บริเวณตลาดคำปิงเนี่ยนะฮะ
แล้วก็สูงมากแล้วตอนตอนนี้เมื่อประมาณห้าโมงครึ่งเนี่ย
ผมเข้าไปในจุดของเทศบาลที่ตั้งเทศบาลตำบลบ้านเพชรเนี่ย
น้ำระยะน้ำเนี่ยทางเข้าไปเนี่ยประมาณสักเมตรครึ่งเนี่ยยังยาวรถรถเล็กไม่สามารถสัญจร ไปมาได้
รถใหญ่ก็ยกเว้นรถทหารรถอื่นเข้าไม่ได้ครับ ยังเข้าไปแจกข้าวทางโน้น
เพราะฉะนั้นก็ยังหนักอยู่ที่บริเวณของตลาดคำปิงนะฮะ
ซึ่งน้ำขึ้นสูงผมเข้าไปตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยนะฮะ
เราสามารถลำเลียงได้คนแรกมาตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งแต่ถึงประมาณนี้กำลังกำลังจะเอาผู้ป่วย
ชุดสุดท้ายคือผู้ป่วยติดโควิดอีกเจ็ดรายเนี่ยนะฮะ กำลังลำเลียงเพื่อจะเอาขึ้นมาไว้ที่โรงพยาบาลจัตุรัสนะครับ
เพราะฉะนั้นสถานการณ์น้ำที่คำปิงเนี่ยฝนตกที่บนเทพสถิตน้อยลงฝนตกที่คำปิงน้อยลง
น้ำก็ลดลงบ้างประมาณสักยี่สิบเซนเมื่อกี้ที่ที่ผมอยู่ประมาณหกโมงครึ่งก่อนจะออกมานี่นะฮะ
แต่ท่านคิดว่าคือพรุ่งนี้น้ำก็อาจจะเบาลงเพราะว่าเช็คที่เทพสถิตแล้วไม่มีฝนตกนะฮะ
แต่น้ำจากลำคันฉูเนี่ยยังท่วมยังสูงกว่าระดับกักเก็บอยู่ประมาณหนึ่งเมตร
ก็ตรงนั้นก็จะทำให้น้ำเนี่ยลงช้าสักนิดหนึ่งนะครับแล้วแต่มวลน้ำเหล่านี้ผมว่าพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะน่าจะเริ่มลดลงนะฮะ
แต่บางจุดที่ยังบางจุดที่เป็นที่ต่ำเนี่ยก็จะยังไม่ลดลงทันที
แต่ถนนหนทางเนี่ยผมคิดว่าพรุ่งนี้บ่ายเนี่ยน่าจะเห็น
ถ้าไม่มีฝนตกมาเพิ่มเนี่ยน่าจะสัญจรไปมาได้ แต่ในขณะเดียวกันน้ำมวลมวล น้ำเหล่านี้ ครับ ค่ะแบบนี้ ค่ะ
น้ำเหล่านี้กำลังไหลมาอยู่ที่จตุรัสตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอจตุรัสนะฮะ
ถนนสองสองศูนย์หนึ่งที่เข้าจากด่านขุนทดไปตัวจังหวัดผ่านอำเภอจตุรัสเนี่ย
น้ำท่วมรถเล็กผ่านไม่ได้เลยรถใหญ่ต้องวิ่งช้ายาวยาวหลายกิโลเมตรเลยฮะ
ท่านท่านผู้ว่าครับน้ำที่น้ำที่ชัยภูมิเนี่ยมาจากไหนแล้วจะไหลไปไหนฮะ
จะไปลงที่ไหนฮะจากทั้งหมดเลยที่มีอยู่ในขณะนี้ฮะ
คุณภาคภูมิฮะตอนนี้ชัยภูมิเนี่ยน้ำท่วมทั้งหมดสิบอำเภอนะฮะน้ำน้ำทางตอนเหนือเนี่ย
น้ำจากลำน้ำพรมจากเขื่อนจุฬาภรณ์จะไหลกำลังกำลังท่วมที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์
ตอนนี้นาทีนี้กำลังเข้าที่เทศบาลเกษตรสมบูรณ์อยู่นะฮะ นี่นี่น้ำมวลที่หนึ่งแล้วก็จะไปลงภูเขียว ครับ
แล้วก็จะไปออกชุมแพรน้ำมวลที่สองเนี่ยจากบนภูแลนคาเนี่ย
ก็จะไหลเข้ามาท่วมในเขตเทศบาล ในเทศบาลเมืองชัยภูมิ
ซึ่งน้ำกำลังขึ้นอยู่ทุกวันนี้เหมือนกันนะฮะ ส่วนที่สามเนี่ย ครับ
ส่วนที่สามน้ำจากอำเภอเทพสถิตจากลำคันฉูก็จะไหลมาเข้าอำเภอบำเน็ตนรงค์
แล้วก็จะมาจตุรัสแล้วก็จะไปลงลำน้ำชี
ผนวกกับลำน้ำชีที่จะมาจากทางอำเภอบ้านเข้า
ก็จะมาเจอกันอยู่แถวจตุรัสแถวอำเภอเมืองแถวนี้ฮะ
แล้วน้ำก็จะไหลลงลำชีก็หลังจากนั้นก็ออกเนินสง่า
แล้วก็ไปออกอำเภอ แก้งสนามนางของจังหวัด
นครราชศรีมาต่อไป ค่ะดังนั้นถ้าให้ท่านผู้ว่าไล่เรียงว่าต้องจับตายังไงกันต่อคะ
ในส่วนของชัยภูมิเนี่ย คือตอนนี้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยน้ำมันมาทั้งสามทาง
ที่ผมเรียนข้างบนน้ำก็เยอะ ตรงกลางน้ำก็เยอะ
มันก็เลยมาท่วมเมืองเอ่อตรงด้านทิศตะวันตกในน้ำจากอ่า
เขาแล้วรวมจากน้ำอะไรก็ลงมาทำให้น้ำที่จะลงลำน้ำชีเนี่ย
น้ำชีมันก็เต็มลงน้ำชีไม่ได้มันก็เอ่อท่วมมาแต่
ไปหมดปัญหาเฉพาะหน้าคือตอนนี้ต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ให้ออกมาในที่ปลอดภัยเมื่อกี้ผมเมื่อประมาณสักหกโมงยังเข้าไป
อยู่หมู่บ้านโคกแฝกหมู่บ้านของบำเน็ตนรงค
ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ติดค้างอยู่ไกลมากเนี่ยชาวบ้านไม่ได้ทานข้าว
คิดว่าก็คงเร่งระบายเร่งสูบแต่ลงน้ำชีเนี่ยน้ำชียังเยอะอยู่ครับ
ฝนยังตกอยู่ไหมคะท่านผู้ว่าคะ

ตอนนี้เมื่อกี้อยู่อยู่ตอนนี้อยู่จตุรัสเมื่อกี้ก็ตกมานะฮะตอนนี้หยุดแล้วนะฮะ ค่ะ
ยังยังอยู่บนน้ำท่วมถนนยังเยอะมากหลายกิโลรถลำบากมากตอนนี้ครับ
เพราะฉะนั้นท่านท่านที่อยู่ในพื้นที่ต่างที่ท่านผู้ว่าวิเชียรท่านไล่ให้ฟังเมื่อสักครู่นะฮะ
ท่านก็จะได้ทราบสถานการณ์น้ำว่าจากไหนจะไปไหนนะฮะ
คาดว่าทั้งหมดเนี่ยในภาพรวมของจังหวัดเนี่ยฮะที่ชัยภูมิ
น่าจะใช้เวลาสักกี่วันฮะท่านผู้ว่าน้ำถึงจะไล่ลงลงลำน้ำชีได้หมดเนี่ย
ครับคือคือผมว่าตอนนี้เราอยากให้น้ำลดที่พี่น้องประชาชนขังอยู่ในบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเนี่ยนะฮะ
ผมคิดว่าแต่ละจุดเนี่ยอย่างอย่างของอย่างคำปิงเนี่ย
ถ้าฝนไม่ตกลงมาเติมเนี่ยผมว่าก็เป็นสัปดาห์คือ
ถนนนทางนี้อาจจะได้แต่น้ำที่อยู่ตามรุ่มตามบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์
แต่หลังจากนั้นจะมาขังอยู่ที่อำเภอจตุรัสเนี่ยผมคิดว่าจะต้องใช้เวลานานพอสมควร
เพราะว่าน้ำมันไม่มีที่ไปนะฮะมันเป็นที่รุ่มด้วยนะฮะ
น้ำเป็นที่รุ่มด้วยเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลานานที่จตุรัส
แล้วในขณะเดียวกันในเขตอำเภอเมืองเนี่ยนะฮะ
ถ้าฝนหยุดแต่น้ำก็จะยังขังอยู่บริเวณชุมชนที่เป็นชุมชนที่ต่ำนะฮะในเขต
ในเขตธุรกิจก็อาจจะอีกสักสองสามวันถ้าฝนไม่ตกมาเติมน้ำลำปะทาวจะลดลงเนี่ย
ก็อาจจะสามารถสัญจรในเขตเทศบาลได้
แต่บทชุมชนกุดแคนกุดบ่อ กุดแคนหนองบ่ออะไรพวกนี้นะฮะนนสา นนสาธรหลายๆชุมชนที่เป็นชุมชนต่ำเนี่ย
ก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกนานเพราะว่าน้ำมันไม่ได้ไหลออกตามท้องไล่ท้องนา

ครับ ครับ ค่ะ ท่านผู้ว่าครับภาพตอนนี้คือภาพคือภาพตัวเมืองหน้าจอตอนนี้นะคะ
ตัวเมืองเห็นบอกว่ามีการใช้เครื่องสูบน้ำ
ตรงนี้มันช่วยได้ขนาดไหนนะผู้ว่าต้องเพิ่มต้องอะไรไหมคะ
ก็เราเราพยายามเพิ่มแต่จริงแล้วก็ช่วยได้บางส่วนครับ
เพราะว่าน้ำจริงมันมาจากสารพัดที่พอเราพยายามไล่น้ำให้ลงลำชีโดยเร็วที่สุดนะฮะ
แต่น้ำลำชีจริงก็เต็มก็เต็มมันก็ช่วยได้ครับช่วยได้
แต่ก็ถือว่าไม่มากเพราะว่าลำน้ำชีมันก็เต็มแต่ช่วยให้มันมีการโฟลไปเร็วขึ้นแค่นั้นเอง
ค่ะขออนุญาตสอบถามท่านผู้ว่าเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะไปจังหวัดอื่นๆเพิ่มเติมด้วยที่ประสบปัญหาอยู่เหมือนกันขอบคุณครับ
ผู้ว่าก็ฝากดูช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ขอบพระคุณท่านผู้ว่ามากนะคะ

คือฟังจากท่านผู้ว่าชายภูมิเนี่ย

สถานการณ์น้ำต้องไล่น้ำลงน้ำชีนะครับ
ใช่ค่ะ เนี่ยยังเอ่อยังล้นอยู่
ตามบ้านเรือนอาจจะสักประมาณสัปดาห์หนึ่ง
แต่พื้นที่ที่แบบเป็นจุดที่มันสูงจริงแล้วไล่ไปยากเนี่ย

ตอนนี้คือสิบอำเภอนะคะที่ชายภูมิที่หนักอยู่นะคะ

นี่หนักเหมือนกันโดยเฉพาะที่อำเภอลำสนทินะครับ

ตอนนี้คุณภูริพัฒน์บุญนิน

คุณภูริพัฒน์เป็นยังไงบ้างครับเชิญเลยครับ

ถึงแม้ว่าระดับน้ำที่อยู่ในตัวเมืองของอำเภอลำสนทิ

ยังคงมีน้ำท่วมขังสูงอยู่นะครับ
อย่างด้านหลังที่ผมเห็นอยู่ณขณะนี้
รถที่จะสัญจรผ่านไปมาจากจุดนี้นั้น
รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้นะครับ

หรือว่าจะเป็นรถไถนาที่ยกสูงนั้น
ถึงจะสามารถสัญจรผ่านไปมาได้
เนื่องจากว่าบริเวณจุดนี้คุณผู้ชมครับ
ใกล้เคียงกับคลองลำสนทิที่รับน้ำจากอ่างเก็บน้ำกุดน้ำเพชร
ที่จะไหลผ่านอำเภอลำสนทิ

ลงไปสู่อำเภอบ้านหมี่ก่อนที่จะเข้าเขื่อนป่าศักดิชนลสิทธิ์นะครับ

บ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ตรงจุดนี้
หลังคาเรือนนั้นถูกตัดน้ำตัดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ชาวบ้านนั้นยังคงอยู่ภายในบ้านเนื่องจากห่วงใยทรัพย์สินของตัวเอง
จากภาพจะเห็นนะคะว่าบ้านแต่ละหลังนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วนะครับ
แต่ชาวบ้านนั้นก็ยังคงอยู่ในบ้านอยู่
โดยตอนนี้คุณผู้ชมครับทางเจ้าหน้าที่นั้นก็พยายามที่จะมาเข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านที่อยู่บริเวณจุดนี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับตลอดทั้งวัน
ตลอดทั้งวันของวันนี้มีฝนตกหนักถึงหนักมากช่วงเย็นประมาณสิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาครับ
ซึ่งทำให้ปริมาณน้ำนั้นไหลมาเติมเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
แต่ณขณะนี้นั้นถือได้ว่าปริมาณน้ำนั้นลดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและลดลงเยอะแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้บริเวณจุดนี้จุดที่ผมยืนรายงานอยู่นี้น้ำท่วมสูงถึงหนึ่งเมตร
ครึ่งคุณผู้ชมครับหนึ่งเมตรครึ่งก็ประมาณครึ่งตัวเราเลยครึ่งตัวเราไปนิดนึง
เจ้าหน้าที่นั้นบอกว่าใช้เวลาในการระบายน้ำตรงจุดนี้ประมาณหกชั่วโมง
น้ำถึงจะลดระดับลงสู่บริเวณจุดนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้บ้านเรือนหลังหลังนี้นะครับมีการนำเอารถ ของชาวบ้านจำนวนสามคันซึ่งจอดอยู่และไม่สามารถหนีน้ำออกไปได้นั้น
ออกไปแล้วจำนวนสามคันณขณะนี้ก็พยายามที่จะเคลื่อนย้ายรถอยู่บริเวณจุดนี้อยู่
อย่างที่บอกไปครับว่าน้ำตรงนี้นั้นไหลค่อนข้างเชี่ยวและค่อนข้างแรงเพราะว่าใกล้เคียงกับคลองลำสนทีนั่นเองครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดลบบุรีให้ข้อมูลกับผมนะครับว่าตอนนี้น้ำล้นที่เขื่อนกุตตาเพชรที่ไปท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านนั้นลดลงแล้วประมาณหนึ่งเมตรกว่าจากสันเขื่อน
ทำให้สามารถมั่นใจได้ว่าจะไม่มีน้ำไหลเข้ามาเติมท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านอีก ซึ่งในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนั้นคุณผู้ชมครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด จังหวัด ตอนนี้น้ำท่วมไปแล้ว เก้า อำเภอ ขออภัยครับ มีอำเภอทั้งหมด สิบเอ็ด อำเภอนะครับ มีน้ำท่วมไปแล้ว เก้า อำเภอ ชาวบ้านเดือดร้อนกว่า เก้าพัน หลังคาเรือน โดยผู้ว่าบอก
ซึ่งผู้ว่าบอกว่าจะใช้เวลาสามวันน้ำในทุกพื้นที่นั้นจะลดระดับลงสู่ภาวะปกติทั้งหมดฟังเสียงของผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับ สถานการณ์ตอนนี้ในวันนี้เนี่ยทั้งวันเนี่ยก็มีฝนตกอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากนะครับ
ปริมาณน้ำณปัจจุบันนี้ที่เช็คล่าสุดที่เขื่อนกุตเพชรเนี่ยต่ำลงกว่าตัวสันเขื่อนแล้วเนี่ยเมตรกว่า
อันนี้ก็เบาใจได้ ถ้าวันนี้ฝนไม่ตกขึ้นมาเพิ่มเนี่ยก็จะทำให้สามารถที่จะระบายน้ำนะครับลงไปด้านล่างได้มากขึ้น
ที่สังเกตเห็นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเมื่อวานนี้บางจุดเนี่ยสองเมตรสองเมตรกว่าเลยนะครับวันนี้น้ำลงไปมากแล้วก็รถของเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้แล้วนะครับ
จะมีเฉพาะบางจุดเท่านั้นฮะที่ยังต้องใช้เรือไปช่วยนะครับเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยมีมีกระแสน้ำที่แรง
ก็ตอนตอนนี้เนี่ยได้ประกาศแจ้งเตือนไปหมดแล้วนะครับเหมือนเมื่อวานก็ ประกาศแจ้งเตือนที่ห้วยโสมก็ดีนะครับที่บัวชุมก็ดีให้เตรียมรับสถานการณ์เนื่องจากว่าปริมาณน้ำที่ไหลจากข้างบนเนี่ยก็ลงไปด้านล่างเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะส่งผลกระทบกับด้านล่างแล้ว
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าตลอดทั้งวันของวันนี้มีเพียงฝนที่ตกลงมาช่วงประมาณ สี่ถึงห้า โมงเย็นเท่านั้นที่ตกในระดับหนักถึงหนักมากวันนี้ทีมข่าวครับคุณผู้ชมครับไปสำรวจไปให้ความช่วยเหลือกลุ่มชาวบ้านนะครับพร้อมกับทีมอาสาสมัครกู้ภัยศรัทธาคุณธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลายสิบคนเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านสินเจริญตำบลหนองรีอำเภอลำสนธินะครับระหว่างนั้นได้รับแจ้งครับว่าพบศพชายจมน้ำเสียชีวิตภายในหมู่บ้าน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
เป็นอย่างมาก จากการตรวจสอบพบว่าศพของชายรายนี้คือนายสมนึกบุตรผาอายุหกสิบปีนะครับพักอาศัยอยู่บ้านเพียงลำพังโดยน้องสาวเป็นผู้ไปพบศพเป็นคนแรกก่อนที่จะแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือน้องสาวบอกนะคะว่าปกติตัวเองกับพี่ชายอยู่บ้านหลังติดกันโดยพี่ชายจะพักอาศัยอยู่เพียงคนเดียวซึ่งช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงตัวเองนั้นจะเอาของไปให้พี่ชายแต่กลับพบว่าเห็นพี่ชายในสภาพคว่ำหน้าจมน้ำแล้วซึ่งโดยปกติแล้ว
พี่ชายจะเป็นคนขาไม่ค่อยดีเดินไม่ค่อยสะดวกทำให้ตัวเองเชื่อว่าพี่ชายนั้นอาจจะลื่นตกจากบันไดทำให้น้ำท่วมสูงทำให้เสียชีวิตนั่นเองครับฟังเสียงน้องสาวของผู้ตายกันครับ
อยู่คนเดียวขาไม่ดีแกนึกว่าแกจะเก็บของอะ เออ แกจะเก็บของ เราไป จ้ะ เลยเลยพลาดเลยตกเลย ตกบันได จ้ะ จ้ะ ตกตรงไหนแม่ ตกบันได แล้วแกก็ขึ้นไม่ได้ ตอนนั้นเราไปเจอแกยังไงบ้างแม่ คว่ำหน้า คว่ำหน้าอยู่เราเรา แกคว่ำหน้า จ้ะ แก
ฉันก็ไปหาเขาแต่ลูกสาวเขาไป ทำงานกรุงเทพ
แกอยู่คนเดียวขาแกก็ไม่ดีด้วย

ตอนนี้ญาติของผู้ตายที่เดินทางมาดูศพด้วยต่างบอกนะคะว่า
ผู้ตายนั้นมีโรคประจำตัวรวมถึงแขนขาไม่ค่อยดีเดินเหินไม่ค่อยสะดวกนะครับ
ซึ่งญาตินั้นไม่ติดใจที่จะในสาเหตุของการเสียชีวิตนะครับ
และจะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
คุณผู้ชมครับตอนนี้ความเสียหายที่จังหวัดลบบุรีนั้น
อย่างที่บอกไปนะครับว่าน้ำท่วมทั้งหมดเก้าอำเภอ
ชาวบ้านเดือดร้อน เก้าพัน กว่าหลังคาเรือน
ตอนนี้ตัวเลขของผู้เสียชีวิตนั้นยืนยันแล้วที่สองราย

หลังจากนี้ต้องรอดูว่าหากไม่มีฝนตกลงมาอีก
คาดว่าจะใช้เวลาสามวันในการที่จังหวัดลพบุรีนั้นจะกลับมาเป็นปกตินะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ด้านหลังของผมชาวบ้านอยู่ระหว่างการที่จะขนย้ายสิ่งของที่อยู่บริเวณตัวบ้านนะครับออกไป
ซึ่งบริเวณจุดนี้ผมไม่สามารถที่จะข้ามไปได้นะครับ
จากถนนตรงจุดนี้นั้นเป็นถนนขาดถูกน้ำกัดซ้อเป็นที่เรียบร้อย
ชาวบ้านจะต้องใช้รถไถนั้นออกไปอีกทางหนึ่งซึ่งจะใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีหรือระยะทางประมาณสิบกิโลเมตรคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่งเพื่อที่จะเข้าสู่ตัวอำเภอนะครับ
ตรงจุดนี้ทางทีมกู้ภัยนั้นถอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เนื่องจากว่าปริมาณน้ำที่อยู่ตรงจุดนี้ค่อนข้างนิ่งแล้วโดยเฉพาะบริเวณที่อยู่บริเวณตัวอำเภอคุณผู้ชมครับ
ถนนนั้นไม่มีน้ำที่จะท่วมขังแล้วแต่บางจุดนั้นก็ยังคงมีท่วมขังอยู่นะครับ
แต่โดยรวมนั้นก็ถือว่าเป็นปกติแล้วนะครับ
ทีมกู้ภัยบอกกับผมนะคะว่าทางทีมกู้ภัยร่วมกับตันยูนั้นตอนนี้มีการคล้องขอความช่วยเหลือไปช่วยเหลือที่อำเภอภัยสารีจังหวัดนครสวรรค์
ซึ่งจุดนั้นปริมาณน้ำน่าดีเดือเป็นอย่างมากและคืนนี้นั้นจะมีการเข้าไปช่วยเหลือที่บริเวณจุดนั้นครับคุณภาคภูมิคุณเขมสอนครับ
ขอบคุณครับคุณภูริพัฒน์ครับจากลบบุรีนะฮะที่อำเภอลำสนธินะครับตอนนี้หนักอยู่แต่ว่าสถานการณ์ก็
เริ่มดีขึ้น ค่ะทีนี้ค่ะอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมที่ลพบุรีนะคะค่อย
นะคะอำเภอลำสนทิจังหวัดลบบุรีอย่างที่คุณภูริพัฒน์บุญนิน
รายงานไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่หนักอยู่
คือเมื่อวานนี้อ่างเก็บน้ำกุตาเพชรปริมาณน้ำล้นสปิลเวย์
ก็เลยทำให้มวลน้ำมหาศาลไหลเข้าท่วมอำเภอ
ตอนนี้ก็ต้องอบพยพประชาชนนะคะ
ก็มีคนก็ติดค้างอยู่บนหลังคาบ้านก็มี

ช้าๆครับช้าๆ ไม่ได้ครับขึ้นตาม
นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
ในตำบลท่าเยี่ยม แล้วตอนนี้เรากำลัง
วยผู้ประสบเหตุ ตอนนี้ติด
อยู่หลายหลังคาเรือนเลยนะครับ มีทั้ง
เด็กผู้ใหญ่นะครับผู้แก่ ผู้สูงอายุนะ
ตอนนี้เรา กำลังทยอยเอา ผู้ประสบเหตุออกด้านนอกนะฮะ พอขึ้นได้อยู่เอามาก่อน เอาตัวเล็กมาลูกตัวเล็ก
ก่อนนะเดี๋ยวมาอีกรอบนึงนะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะในคลิปภาพเนี้ย
คือน้ำแรงมากแล้วน้ำมาเร็วมากจริง
ก็พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือบอกให้เด็กมาก่อนให้เด็กมาก่อน
คือเมื่อวานนี้ เรือของกู้ภัยบางจุดเนี่ยเข้าไปไม่ได้นะคะ

สุดท้ายก็ต้องค่อยช่วยทยอยนำออกมาจากบ้าน
ส่วนอีกคลิปหนึ่งช่วงค่ำเมื่อวาน
กู้ภัยพุทธไทยสวรรค์ลบบุรีค่ะ
ก็เร่งอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่นะคะ
ก็ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ทันตั้งตัวจริง
ข้าวเก็บของมารอเจ้าหน้าที่ที่หน้าบ้าน
รอขึ้นเรือไปในพื้นที่ปลอดภัยก็คือวัดกุตาเพชรนะคะ
คือทางจังหวัดจัดทำให้เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราว
เนี่ยค่ะแต่ว่าในที่สุดก็ช่วยเหลือได้แค่ไม่กี่หลังคาเรือนคุณผู้ชม
เพราะว่าไม่สามารถนำเรือกลับเข้าไปช่วยได้ดูน้ำนะคะ

นาทีน้ำแบบขึ้นฟึ๊บขึ้นสูงสองเมตรเลยค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านก็เลยต้องไปรอความช่วยเหลือบนหลังคาบ้านก็มี
บนหลังคารถก็มีบนชั้นสองของบ้านก็มีนะคะ
ส่วนนี้คือภาพการช่วยเหลือชาวบ้านออกจากพื้นที่ท่ามกลางกระแสน้ำที่มันเชี่ยวมากค่ะ
ถนนสาย สองศูนย์ห้า ลำสนธิชัยภูมิ
รถเรือเข้าไม่ได้น้ำขึ้นเร็วและแรง
ต้องแบบฮิ้วปีกพาผู้ประสบภัยเดินฝ่าน้ำ
คุณยายท่านเนี้ยเดี๋ยวคอยดูนะคะคือเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
แล้วแทบไม่มีแรงเดินแต่ก็ช่วยมาได้อย่างปลอดภัยนะคะไปดูภาพกันค่ะ
ยังมีประชาชนอยู่ตามบ้านอีกเยอะมากเลยนะครับ
ซอยนี้เดี๋ยวนะครับเมื่อสักครู่เราเห็นอุ้มเด็กลุยออกมา
ตอนนี้ก็คือน้ำเนี่ยหลากลงมาเร็วและแรงมากนะครับ
ที่เห็นอยู่นี่คือรถไม่สามารถผ่านได้แล้วนะครับตอนนี้
ระดับน้ำสูงกว่า หัวเข่า มีคนป่วยติดเตียงได้เลยครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปช่วยนะเดี๋ยวรอสักครู่
ตอนนี้ในบ้านนะ ในบ้านคือน้ำ บ้านชั้นเดียวอะครับอยู่กันไม่ได้นะครับ
บ้านชั้นเดียวอยู่กันไม่ได้จะต้องและตอนนี้ ต้องบอกว่าฝนตกลงมา
คือในบ้านไม่สามารถอยู่ได้แล้วนะครับ
รถกู้ภัยนะครับทั้งร่วมกระตันยูพุทธไทยสวรรค์ติดอยู่ข้างในนะครับ
ถูกน้ำซัดไม่สามารถขับได้นะครับ ถูกน้ำซัดตะแคงอยู่ ด้านในนะครับ
ตอนนี้นะครับทีมเข้าไปพยายามจะช่วยคนป่วยออกมาก่อนนะครับ
หนึ่งคน ค่อยๆมา
ไหวไหม
ลอยตัวมาช่วยดีกว่าอาร์ตมาสแปรก่อนเดี๋ยวเขาหมดแรง
ลอยตัวมาช่วยดีกว่า ยอดยอด

โอเคแม่แม่ค่อยยืนนะช้าแม่ค่อยยืนช้า
ช้า ไหวไหมครับ ตั้งสติก่อน.

เนี่ยค่ะอย่างที่ได้ยินเลยคุณยายเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา
กู้ภัยก็ใส่เสื้อชูชีพ ให้คุณยายแล้ว ก็ค่อย แบบเหมือนกับ หิ้วปีก ซอย นี้ เดี๋ยว เมื่อสักครู่เราเห็น

ครับนี่ค่ะคุณผู้ชมคะตอนที่กู้ภัยไปช่วยชาวบ้าน
มีรถของกู้ภัยคันหนึ่งกระแสน้ำพัด
โอ้โหจนควบคุมไม่ได้เลย
แล้วน้ำมันพัดไปชนกับเสาไฟเนี่ยดูสิคะ
รถเสียหายเอาออกมาไม่ได้นะนี่ค่ะ
คือต้องให้กำลังใจกู้ภัยทุกคนเลยที่ไปช่วยชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกคนปลอดภัยนะคะ
แต่รถเนี่ยก็โอ้ยถูกน้ำซัดก็ได้รับความเสียหาย
ทีนี้ค่ะก็เนี่ยโอ้โหดูภาพนะคะ
ทีมงานของพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
กู้ภัยร่มกระตันยูก็ไปช่วยเหมือนกัน
มีการเอาเรือท้องแบนไปช่วยชาวบ้าน
ตอนดึกก็ไปนะคะไปช่วยดึกก็ไป

คุณผู้ชมดูภาพค่ะไปรอกันบนหลังคาบ้าน
มีเด็กมีคนแก่สุนัขเห็นไหมคะ
ตากฝน รอความช่วยเหลืออยู่บนหลังคา ครับ
คือชาวบ้านก็ใช้วิธีการรอแบบนี้ค่ะ

คือภาพมันอาจจะดูสว่างแต่ความเป็นจริงแล้ว
ไม่ส่องไฟฉายไปคือมืดแบบสนิทเลยนะคะ

เพื่อขอความช่วยเหลือว่าบ้านหลังไหนมีคนติดอยู่

นี่ค่ะอำเภอลำสนทิเนี่ยรับน้ำมาจากอำเภอภักดีชุมพล

น้ำจากคลองสาขาก็มารวมที่อ่างเก็บน้ำกุตาเพชร

แล้วก็ไม่ได้มีการประกาศเตือนล่วงหน้าด้วยนะคะ

มาจากหลังคาเลยนะฮะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ไปดูอีกคลิปภาพหนึ่ง
ในเพจเจ๊ม้อย วี พลัส

แล้วก็บอกว่าขอให้ปลอดภัย

ขึ้นต้นไม้เลยขึ้นต้นไม้เลย หลังคาอีกแล้วครับ เลยจะขึ้นขึ้นต้นไม้เลย
ต้นไม้เลยขึ้นต้นไม้เลยน้ำแรง

ต้นไม้ ก่อต้นไม้ เลย
ก่อต้นไม้ได้ก่อนเลย ก่อเลย โอ้ยใจ
เจ็ดคนใช่ไหม ระวังสังกะสีบาทระวังสังกะสีบาทด้วยเด้อ จมมันจมมาแหละ
ระวังสังกษีบาท

ขึ้นต้นไม้เลยขึ้นต้นไม้เลย

ของลูกมันนะสิ ฮัลโหลค่ะ
เด็กน้อยอยู่ไงน่ะ
ขอตั้งแต่ ขอตั้งแต่ตอนไหนแล้วเรือก็ไม่มาสักที อืม
คือนั้นเขาอยู่บนหลังคาบ้านแต่บ้านเขาไปแล้วฮะ
ดูสิคะ ก็ตะโกนบอกกันบอกเกาะต้นไม้ได้ไหม

ทางฝั่งนี้ก็คงจะอยู่บนหลังคาเหมือนกันนี่แหละ

ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูภาพกลางวันวันนี้ล่าสุดหน่อยนะฮะ
พี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ก็ยังอยู่กับทาง
ร่วมกระตันยูไปช่วยประชาชนที่ติดค้างอยู่ในบ้านนะฮะ
ที่ลำสนทิจังหวัดลบบุรีครับ

คือพี่ไทยวันนี้ที่ไปเนี่ย
ปรากฏว่าตั้งแต่อันนี้เมื่อคืนนะอันนี้เมื่อคืนนะฮะที่ไปเนี่ย

เรือกสวนไร่นาโดนหมดนะครับสัตว์ลงสัตว์เลี้ยง
นี่วันนี้ก็ต้องไปไล่ช่วยกันนะฮะ

มีน้องนะฮะหนูน้อยตัวนิดเดียว

แล้วเดินข้ามฝั่งมานะครับ

พี่ไทยต้องต้องไปอุ้มเด็กออกมาครับ

อ่าเดี๋ยวค่ำนี้พี่บินบรรลือฤทธิ์

ใช่ค่ะคือศิลปินดาราก็ไปกันเยอะนะคะ

คุณฝันดีฝันเด่นพี่เปิ้ลนาคอน

ลบบุรีนะคะนี่ค่ะ
คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องของสถานการณ์น้ำนะคะ
ที่น้ำท่วมหนักค่ะแล้วก็ฝนยังตกอยู่เลย

นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปที่

ไปกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
มอบถุงยางชีพให้กับประชาชนที่อำเภอศรีสำโรง
ก็มีการพูดคุยผ่านเครื่องขยายเสียงมีการทักทายชาวบ้านตลอดเส้นทางนะคะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่า ปัญหาบ้านเมืองไม่ใช่มีเพียงแค่ตรงนี้
มีหลายที่ด้วยกันตอนนี้พายุเข้า
ปีที่แล้วพายุมาห้าลูกปีนี้อันนี้เพิ่งลูกเดียวนะ
ขอให้ช่วยกันสวดมนต์อย่าให้พายุเข้ามาอีกเลย
มาลูกเดียวพอแล้ว
แต่จะมาอีกเลยนะมาลูกเดียวพอแล้ว เออ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่นายกพูดก็คือว่าเราต้องอาจจะต้องเป็นต้องคิดใหม่แบบ
ว่าเราจะอยู่กันยังไงต่อไปในวันหน้าใช่ไหม
วันหน้าลูกหลานนั่นแหละวันนี้เรายังอยู่กับลูกกับหลานอยู่วันไหน
เราจะมีบ้านช่องกันยังไงลูกเต้าจะขยับขยายกันยังไง

มุมหนึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนั่นแหละนะคะ
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งประโยคที่ว่าให้ช่วยกันสวดมนต์อย่าให้พายุเข้ามาอีกเลย
นายกรัฐมนตรีและคณะก็ไปที่วัดบ้านซ่านนะคะ

แต่อำเภอศรีสำโรงน้ำยังท่วมพื้นที่การเกษตรอยู่นะคะ
มีหมู่บ้านก็น้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนเนี่ยสามสิบห้าหมู่บ้าน

แล้วก็มีการปรุงอาหารกะเพราไก่ให้กับผู้ประสบอุทกภัย
แล้วก็มีคนตะโกนสู้ให้กับนายกนะคะ
นายกก็ตะโกนกลับเหมือนกัน
แต่ระหว่างทางก็มีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ

ถือป้ายเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีช่วยด้วยนะคะ
เพราะว่าเคยไปร้องขอความเป็นธรรมถึงธรรมเนียบรัฐบาล
แต่ก็ยังไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไร
ก็ตะโกนขอความช่วยเหลือกันแบบนี้

คุณผู้ชมครับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเรา
อยู่ที่แยกคลองโพอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะครับ
รายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับคุณสิริวัลครับ

ระดับน้ำในตัวอำเภอเมืองสุโขทัย
โดยเฉพาะที่เส้นบ้านกล้วยนะคะ
คือตั้งแต่แยก คลองโพจนถึงบิ๊กซีสุโขทัยค่ะ
ระดับน้ำยังค่อนข้างที่จะสูงนะคะ
ทำให้ชาวบ้านรวมถึงข้างหลังดิฉันที่เขาจะเห็นอยู่
จะมีโรงพยาบาลอยู่สองแห่งนะคะ
แล้วก็วิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัย

ยังมีประชาชนติดอยู่ข้างในนะคะ
ทำให้วันนี้นะคะหน่วยงานหลายหน่วยค่ะเข้ามาเร่งให้ความช่วยเหลือค่ะ
เมื่อช่วงเย็นนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ได้มีโอกาสนะคะ
เข้าไปกับทางหน่วยกู้ภัยขอนไม้อุตรดิษฐ์นะคะ
เพื่อที่จะเข้าไปสำรวจความเสียหาย
แล้วก็การให้ความช่วยเหลือกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามเส้นทางคลองบ้านโพนะคะ
คือตั้งแต่ แยกคลองโพไปจนถึงบิ๊กซีนะคะ
ซึ่งเส้นทางนี้ค่อนข้างที่จะมีระดับน้ำที่สูงค่ะ
ก็มีการนำอาหารแล้วก็น้ำนะคะเข้าไปส่งให้กับชาวบ้านที่ติดอยู่ในซอยต่างนะคะ
ซึ่ง ในเส้นนี้นะคะมีชาวบ้าน เกือบหนึ่งพันคนนะคะ
ที่ประสบกับอุทธกภัยที่ไม่สามารถออกมารับอาหารแล้วก็สัญจรได้นะคะ
ทำให้ตลอดทั้งวันนะคะก็มีรถจากทุกภาคส่วนค่ะ
เข้ามาอำนวยความสะดวกนะคะมีการ ช่วยในเรื่องของการเดินทางเข้าออกค่ะ
ประชาชนหลายคนก็บอกกับทาง ทีมข่าวของเรานะคะว่าการเกิดอุทกภัยในครั้งนี้นะคะ
ถือเป็นครั้งแรกหลังจาก เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะที่มีน้ำท่วมค่อนข้างหนักนะคะ
ครั้งนี้ถือว่าหนักกว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ เพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะมาเร็ว
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บของขึ้นที่สูงได้นะคะ
ไปฟังเสียงของชาวบ้านที่บอกกับทีมข่าวของเราถึงอุทกภัยในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะคุณภาคภูมิเขมสอนค่ะตลอดทั้งคืนนี้นะคะก็ยังมีเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิกู้ภัยนะคะ
มูลนิธิร่วมกระตันยูนะคะที่ยังคอยประจำอยู่เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกช่วยเหลือกับประชาชนที่ยังติดค้างอยู่ข้างในนะคะ
รวมถึงเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลที่จะต้องสัญจรออกมาจากโรงพยาบาลค่ะ
รวมถึงวันพรุ่งนี้นะคะก็ต้องสังเกตดูว่าจะมีมวลน้ำอีกก้อนเติมเข้ามาในตัวอำเภอเมืองหรือเปล่า
หากมีน้ำเติมเข้ามาระดับน้ำก็จะเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
ทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดมาตั้งแต่ช่วงเย็นค่ะ

เขาบอกว่าไม่รู้ว่าแบตโทรศัพท์จะหมดเมื่อไหร่นะ
แต่มีคุณพ่อที่ป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้านด้วยนะครับ
ไปไหนไม่ได้เลยครับ ครึ่งเอวครับผม หมดแล้วของในบ้านไม่เหลือเลยเครื่องซักผ้าตู้ยงตู้เย็น นะครับ
ต้องการเอาพ่อออกจากบ้านครับมีหน่วยงานไหน
ช่วยประสานงานต่อให้หน่อยได้ไหมครับ ที่ตำบลบ่อลังครับ
อำเภอวิเชียรบุรีครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ครับเครื่องซักผ้าก็ไปแล้วครับ อายุสี่สิบเก้าปีก็เพิ่งเคยเห็นนี่
โดนแม่งมันอยู่ทั่วมองนี่มัน
โอ่งจะไปแล้วครับโอ่งจะไปแล้วครับ
พี่ลิน โอ่งมันจะไปแล้ววะทำไงวะ ทำไงได้แบงค์ต้องทำใจ

นี่ฮะไปแล้วฮะโอ่งแดงฮะ
ใบเบอร์เรอยังไปนะครับเครื่องซักผ้าด้วย
เฟซบุ๊คของคุณแบงค์นะอำพลบุญลาบ

เผื่อใครไปช่วยอยู่ที่บ่อรังวิเชียนบุรีที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ